สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
มาเช็คดวงชะตากันดีกว่าค่ะ
หลังจากเลิกดีวันที่เก้าเดือนเก้าผ่านไปแล้ว
ดวงชะตาของคุณจะก้าวหน้าในเรื่องไหน

ในเรื่องของการงานและการเงิน
มีห้าราศีด้วยกันค่ะได้แก่
ชาวราศีพฤกษกกรกฎกันธนูและชาวราศรีมีนค่ะ
หลังจากวันที่เก้าเดือนเก้าผ่านไปแล้ว
ดวงชะตาของคุณจะก้าวหน้าอย่างมาก
ชาวราศีพฤกษกและราศีกรกฎ
ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ
ดวงของคุณค่ะกำลังจะมีความเจริญก้าวหน้า

และที่สำคัญค่ะทั้งสองราศีนี้

ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะ

ดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง

ความสำเร็จจะเข้ามาเยือนในชีวิต
เหมือนกับสวรรค์เปิดทางให้คุณเลยค่ะ
ส่วนชาวราศีธนูและราศีมีนค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาเริ่มฟื้นตัวนะคะ
ดวงการงานและการเงินจะค่อยดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดี
ในเรื่องของการงานแบบเนื้อเน้นนะคะ

เมถุนมังกรและชาวราศีกุมค่ะ

ดวงชะตาจะดีในเรื่องของหน้าที่การงานโดยเฉพาะค่ะ
ราศีเมษนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงการงาน
อยู่ในจุดพีคค่ะอยู่ในจุดที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าชีวิตของคุณจะวุ่นวายบ้างค่ะ

เพราะงานของคุณจะประสบความสำเร็จแบบไม่มีที่ติเลยค่ะ
ชาวราศีเมทุนนะคะดวงการงานของคุณค่ะ
มีโอกาสที่จะก้าวหน้าช้าแต่ชัวร์นะคะ
ความสำเร็จมาแน่ค่ะอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มาอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนชาวราศีมังกรนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีค่ะ
แต้มบุญหนุนนำทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ
ดวงของคุณค่ะเหมือนปลาที่ได้น้ำค่ะ
ต่อจากนี้ไปจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

ส่วนชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงการงาน
และธุรกิจก้าวหน้าอย่างมากเลยค่ะ
หากคุณทำงานไหนอยู่หรือว่าคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานเอาไว้
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่วางแผนเอาไว้เป๊ะค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงก้าวหน้าในเรื่องของเงินทองค่ะ
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์พิจิกและชาวราศีตุลค่ะ
ทั้งสามราศีนี้นะคะดวงดีเน้นหนักในเรื่องของการเงินค่ะ
คุณจะสามารถหาเงินหาทองได้มากในช่วงนี้นะคะ
โดยเฉพาะชาวราศีสิงค่ะถือว่าดวงการเงินโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ
ส่วนชาวราศีพิจิกเองก็ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
เพราะว่าอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ส่วนชาวราศีตุลนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงค่ะ
หากคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ
แต่ว่าจะได้แบบพอหอมปากหอมคอเป็นลาบก้อนเล็กค่ะ
ยังไงหมอไก่ขออวยพรให้ทุกคนทุกราศีนะคะ
หลังจากวันที่เก้าเดือนเก้าผ่านไปขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง